คุณผู้ชมครับช่วงเมื่อกี้มีเด็กสักสิบขวบใช่ไหม
พาสองขวบขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม อืม
เรื่องของเด็กเนี่ยคุณผู้ชมคือต้องดูแลใกล้ชิดนะครับ
จะบอกว่าไม่มีเวลาเดี๋ยวเสียใจนะ
เด็กสามขวบเด็กผู้หญิงตามหมาออกไป
หมาออกไปคราวนี้หมามันไปกลางทุ่งนาคุณผู้ชมครับ
แล้วปรากฏว่าหลงกลับไม่ได้โอ้โหคุณผู้ชมแตกตื่นกันหมดตามหานี่นี่อุ้มอยู่แล้ว
แตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านครับยายสะอาดกราบสร้อยท่านอายุเจ็ดสิบปี
อยู่บ้านเลขที่ หก หมู่ สิบแปด บ้านหนองย่าปล่องตำบลยอดแกงอำเภอนามนกาฬสินธุ์ครับ
ไปเจอเด็กผู้หญิงสามขวบเดินหลงอยู่ในนาคนเดียวคุณผู้ชมนึกภาพมืดตึ๊บ
โอ้โหอยู่ใกล้ไร่ของคุณยายไง ห้าโมงครึ่ง เย็นเมื่อวานนี้
ลูกใครล่ะลูกหนูลูกใครเด็กสามขวบบอกไม่ได้รู้แต่ว่าวิ่งตามหมามา
คุณยายสะอาดพานะครับพากลับมาบ้านเพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศตามหาพ่อแม่ผู้ปกครอง
แล้วตอนนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองรู้ยังว่าลูกหายเนี่ย ทันทีที่ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสาย
มีชาวบ้านมากันที่บ้านของยายสะอาดมาดูตัวเด็กว่าเป็นลูกหลานใครนะครับ
คุณผู้ชมไม่มีใครรู้จักเด็กคนนี้ฮะ มาจากไหนล่ะลูกเอ้ย
มีคนเอารูปของน้องเนี่ยไปประกาศตามหาทางเฟซบุ๊กพ่อแม่ของน้องซึ่งอาศัยอยู่ในห้องเช่า
ที่อยู่ใกล้ๆกันห่างจากบ้านยายที่ไปเจอเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรรีบมารับตัวครับ รีบมารับตัว อืม
ยายสะอาดเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นยายเนี่ยจะไปเก็บผักที่ไร่ นะครับ แล้วไปเจอน้องเดินอยู่กับหมา ค่ะ
ตอนแรกยายก็นะคิดว่าเป็นหลานยายก็จะเรียกกลับบ้านจะไปดูเอ้าไม่ใช่หลานฉันแล้วลูกใครหลานใครล่ะเนี่ย
นะครับก็ตัดสินใจพากลับบ้านมาก่อนฟังคุณยายเล่าหน่อยครับ
ว่าแม่นพอใส่หนูอยู่เลาะนั่นสันเด้อยู่เลาะสายายนั่น เอิ้นหาว่า มาเด้อมาเอา ครับ

มันยังไง คือในเฉลิมศักดิ์วงราชอายุยี่สิบห้าปีพ่อของน้องคนนี้หลานคนนี้ คือ
พ่อเล่าบอกผมก็ก่อไฟหุงข้าวนะคุณนักข่าว ก่อไฟหุงข้าวออกมาจากครัวก็ไม่เจอ
ลูกก็คิดว่าสงสัยลูกเดินเล่นอยู่กับหมาไม่ได้นะพ่อนะ เนี่ยครับก็เลยไม่
กังวลอะไรคิดว่าอยู่แถวนี้แต่ต่อมามีน้องโทรมาบอกว่านู้นมีคนเขาประกาศ
เด็กหลงอยู่นั่นนะครับพอพ่อรู้เท่านั้นก็ตกใจครับ แล้วจะจำเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
เอาให้ดีพ่อเอาให้ดีนะต่อไปเขาบอกสัญญาจะไม่ให้ลูกฆ่าสายตาอีกครับ